มาดูการแข่งขันสนุกกันหน่อย
เป็นการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านที่เราห่างหายกันไปนาน
และวันนี้มีมาฝากคุณผู้ชมสำหรับการแข่งขันศึกมวยทะเลครับ
ไม่ต้องไปที่ไหนไกลสวนหลังบ้านก็ได้

เรียบร้อยล่วงไปนี่มีหลายรุ่นคุณเห็นไหม

ครั้งที่หนึ่งชิงรางวัลลูกหมูสามตัว

ใช่เพราะว่าการแข่งขันนี้จัดขึ้น
ณศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้าน

ตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี

รุ่นแรกที่เราเห็นเนี่ยนะคะเป็นการแข่งขัน
รุ่นเล็กแต่ใจไม่เล็กนะครับ อืม

ส่วนรุ่นสองค่ะเป็นการแข่งขันของรุ่นใหญ่แต่ใจยังกลัวกลัวก็กล้า
รุ่นนี้นะก็ออกมาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ย
กลัวกล้าเหมือนกันแต่ว่าขอสู้ตายยิบตาเลย
การแข่งขันศึกมวยทะเลนี้นะคะเป็นการแข่งขันที่จัดขึ้นเพื่อ
เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทั่วไปรวมไปถึงนักท่องเที่ยว
ได้รับทราบว่าทางศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้าน
เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกครั้ง
หลังจากปิดให้บริการนานกว่าห้าเดือนค่ะ

ยังมีอีกความสนุกยังไม่ได้หมดแค่นี้คุณชนะ
มีศึกการแข่งขันระหว่าง
กำนันตำบลท่าผาฝ่ายชาย
กับผู้ใหญ่บ้านห้วยขวาง

จ้านี่แต่เป็นการแข่งขันที่
จะเรียกว่ามวยถูกคู่เอออันนี้นวดหรือชกกัน

คู่นี้ก็มากันเปล่า
บอกว่าคู่นี้เข้ามากันแบบรักกัน
เขาพากันลงน้ำไปเลยเหมือนไม่ได้มาแข่งขันนะฮะ
ส่วนอีกหนึ่งคู่เป็นมวยคู่เอก
ระหว่างสาวสอง

และฝ่ายน้ำเงินพอลล่าบ้านหัวทุ่งจ้า
ไปนี่เข้ามาในชุดแบบย้อนยุค

เดียวอยู่ ยังไม่ทันได้เชียร์เลยตกลงไปแล้ว
และนี่ค่ะทั้งหมดทั้งมวลผู้ที่ชนะจะได้รับรางวัล
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นก็คือ
คุณจะได้รับลูกหมูกลับบ้านไปเลี้ยงที่บ้านคนละหนึ่งตัว
จบไปแล้วสำหรับความสนุกที่เกิดขึ้นนะฮะ
แต่ว่าเรื่องของการศึกษาหาความรู้มันยังไม่ได้จบแค่นี้เนาะ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปเรียนรู้ไปศึกษา
เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงการทำการเกษตรแหล่งเรียนรู้ต่าง

ไปเรียนรู้กันได้ที่ศูนย์การเรียนรู้สวนหลังบ้าน
หมู่สิบเอ็ดตำบลท่าผาอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีจ้า